หลังจากที่ผู้นำอินโดนีเซียเปิดเผยว่าผู้นำฟิลิปปินส์
ไฟเขียวให้ประหารหญิงชาวฟิลิปปินส์

ในคดีลักลอบขนยาเสพติดนะครับ
ผู้นำฟิลิปปินส์ออกมาปฏิเสธว่า

แต่แค่ยืนยันว่าเคารพกฎหมายของอินโดนีเซีย
โดยนายโรดิโกดูเตอร์เต้ประธานธิบดีของฟิลิปปินส

แมรี่เจนเวโลโซหญิงชาวฟิลิปปินส์
ที่ถูกสารอินโดนีเซียตัดสินประหารชีวิต

ลักลอบขนเฮโลอีน สองจุดหก กิโลกรัมเข้าอินโดนีเซีย

แล้วก็ถูกควบคุมตัวอยู่ในอินโดนีเซีย
ในระหว่างที่หารือกับประธานธิบดีโจโควิโดโด
ของอินโดนีเซียเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
เพียงแต่แจ้งให้ทราบว่ายอมรับคำตัดสิน
ของระบบสารอินโดนีเซียเท่านั้น

ประธานธิบดีดูเตอร์เต้บอกในระหว่างการเยือนอินโดนีเซียว่า
ให้เดินหน้าโทษประหารได้เลยหากต้องการ

จากประธานธิบดีโจโควีเมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้ว
ขณะเดียวกันก็เปิดเผยว่าถูกหลอกให้ขนยาเสพติดเข้ามาอินโดนีเซีย
เมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีชาวฟิลิปปินส์จำนวนหนึ่งออกมาชุมนุมจุดเทียน
เรียกร้องให้ประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ช่วยเหลือเวโลโซให้พ้นโทษประหาร
ซึ่งในกลุ่มผู้ชุมนุมมีแม่ของเวโลโซที่ออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้ลูกสาวรวมอยู่ด้วย
โดยเธอระบุว่าลูกสาวของตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์ที่ตกเป็นเหยื่อ
ฟิลิปปินส์ในสมัยดูเตอร์เต้และอินโดนีเซียภายใต้โจโควีมี
โยบายที่แข็งกล้าวต่อการปรับปรามยาเสพติดนะครับ
โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อินโดนีเซียประหารนักโทษคดียาเสพติดไปแล้ว สิบแปด คน
ส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติโดยไม่สนใจเสียงคัดค้านจากภายนอกประเทศ
ขณะที่ฟิลิปปินส์ก็มีผู้เสียชีวิตจากนโยบายทำสงคราม
กำจัดยาเสพติดของประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ไปแล้วกว่า สองพัน คนครับ